กลับมาที่บ้านเราหน่อยนะฮะตำรวจอุดรเขาขยายผลไปจับกลุ่มสมาชิกแก๊งที่มีชื่อว่า
แล้วก็รถจักรยานยนต์ถึงสิบสี่คันด้วยกันนะครับ ที่หน้ากองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรอุดรธานี
พลตำรวจตรีวรนันวรณัฐนะฮะผันผ่อนนะครับซึ่งเป็นผู้บังคับการตำรวจภูธรอุดรธานี
เป็นแก๊งเด็กแว้นในตำนานของอุดรธานีทั้งหมดเจ็ดคนพร้อมของกลางยาบ้าเกือบหกหมื่นเม็ด
ยาอีสิบเม็ดอุปกรณ์การเสพการผสมการต้มยาเคหนึ่งชุดแล้วก็สารตั้งต้นในการผลิตยาเค
หรือว่ายาไอซ์ชนิดน้ำหนึ่งขวดพร้อมกับตรวจยึดรถจักรยานยนต์ที่ใช้ขับขี่
เป็นแก๊งแว้นกวนเมืองเนี่ยแหละสิบสี่คัน จากการสอบสวนผู้ต้องหาทั้งหมดก็สารภาพว่านั่งเครื่องบินไปรับยาบ้า
จากหัวหน้าแก๊งในกรุงเทพโดยซื้อเป็นเงินสดนะครับ
ละสามสิบบาทครั้งละหนึ่งถึงสามแสนเมตร
ใส่กระเป๋าเดินทางนั่งรถทัวร์กลับมาขายเด็กแว้นในพื้นที่ในอุดร
แล้วก็จังหวัดใกล้เคียงราคาเม็ดละหนึ่งร้อยบาททำมาแล้วสี่ครั้งตั้งแต่ต้นปีหกสอง
ส่วนยาอีเนี่ยซื้อมาแบ่งกันเสพในแก๊งเพื่อล่อลวงสาวมาร่วมหลับนอน
แล้วยาเคเนี่ยได้สูตรการปรุงมาจากหัวหน้าแก๊งที่ได้รับการถ่ายทอดมาจากประเทศเพื่อนบ้าน
แต่อยู่ระหว่างการทดลองนะฮะก็มาถูกตำรวจจับกลุ่มได้ซะก่อน
ส่วนหัวหน้าแก๊งตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการขยายผลในการจับกลุ่มต่อไปครับ